ไปดูเกมฟุตซอลไทยลีกคู่ที่ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดครับ
ถือว่าเป็นไฮไลท์เลยครับกรมทางหลวงอันดับเจ็ดเปิดบ้านเจอกับ
พี ที ที บลูเวฟชลบุรีอันดับสาม
เจ้าบ้านนะครับในจังหวะพลิกบอลก่อนครับช่วงต้นเกมแล้วก็ยิงขึ้นนำไปเลยครับ
เป็นเกมที่แพรวพาด้วยแท็กติกจริงๆครับจากนั้นชลบุรีตีเสมอครับ
จากอภิวัตรแจ่มเจริญนะครับ แล้วก็ยิงแซงไปเลยครับ
สุฮุตเถื่อนกลางนาทีสิบห้าจิรวัฒน์สอนวิเชียรนะครับนาทีสิบแปด
แล้วก็สุภวุฒิเนี่ยมายิงอีกลูกนะครับนาทีสิบเก้า
ครึ่งแรกเนี่ยนำสี่ต่อหนึ่งส่วนครึ่งหลังครับ
ได้สองประตูจากพิรพัฒน์แก้ววิไลนะครับนาทีสามสิบหก
แล้วก็กฤษฎาวงแก้วยิงสวนพาวเวอร์เพย์ครับ
นาทีสามสิบเจ็ด ก่อนที่พัศกรสกลวารีจะยิงกดเต็มข้อ
ไล่มาสองต่อหกแล้วก็ชลบุรีปิดท้ายนะครับจากปรัชกิติพานุวงศ์นะครับ
ทำให้ชมบุรีบุกชนะ เจ็ดสอง กลับขึ้นมาอยู่ที่สอง
แต่ว่างตามหลังการท่าเรืออยู่เหมือนเดิมนะครับ
เจ็ดคะแนนครับ ไปดูผลที่เหลือกันนะครับ
สุราธานีครับ แพ้ให้กับบางกอกซิตี้ไปสองต่อสามนะครับ
แล้วก็การท่าเรือเนี่ยเอาชนะราชนาวีไปสองต่อหนึ่ง
นนทบุรีครับชนะมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตไปสองประตูต่อศูนย์
ผ่านสิบสองเกมครับการท่าเรือยังนำชมบุรีเจ็ดแต้มนะครับ
สามสิบสาม กับ ยี่สิบหก แล้วก็ที่สามเป็นสิงห์สมุทรสาคร ยี่สิบห้า แต้ม
สุราชยี่สิบสามแล้วก็ห้องเย็นท่าข้ามสิบเก้าคะแนนครับ